คุณผู้ชมครับจำได้ไหมจำได้ไหมเอาเอาทีละคำ

อบตบางสมบูรณ์ นายกอบต นครนายก
แล้วก็รถถูกประกบยิงประกอบร่างแล้วยัง

ทาง อ่าใช่ใช่ มีความคืบหน้าล่าสุดอ่านี่ดูภาพนี้
นี่คือกล้องวงจรปิดจากรถตู้นายกอบตบางสมบูรณ์นะ

ที่ที่เป็นเม็ดเม็ดมานั่นกระสุนนะ นะครับ อ๋อ
เหตุการณ์นี้ทำให้นะครับมีผู้เสียชีวิตสองศพ
แต่ตัวนายกอบตเนี่ยรอด
ค่ะ วอบอกว่าไงข้างหลังเราบุกจับประสบโชค
จ้างวานฆ่านายกอบตครับ คดีนี้ผ่านมาเกือบสิบเดือนแล้ว อุ้ย
คุ้นชื่อไหมประสบโชคเนี่ยคุ้นชื่อไหม
คุ้นสิ นะฮะเมื่อวานนี้ตำรวจกองปราบปรามนะครับ
นำหมายสารเข้าควบคุมตัวนายประสบโชคนิ่มเรือง
รองหัวหน้าพักพลังท้องถิ่นไทย

และอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์นั่นแหละคนก่อน
จับกลุ่มได้ที่ลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งที่ย่านศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ทันทีที่ถูกคุมตัวมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เจ้าตัวยืนยันว่าโอ้ไม่หนักใจไม่หนักใจน้องนักข่าวพี่ไม่หนักใจ
เชื่อในกระบวนการยุติธรรมครับ
ผมกล้าพูดได้เลยว่าเรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องด้วย
ตอนนี้มันเหมือนกับว่าขอให้เป็นขบวนการของศาลแล้วกันนะครับที่
ที่กระบวนการยุติธรรมผมเชื่อในกระบวนการยุติธรรม
ถ้าเราไม่ได้ทำเราไม่กลัวนะครับแล้วทุกอย่างก็จะเปิดเผยขึ้นมาเองว่า
มันทำหรือไม่ทำนะครับมันมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
แล้วก็ขึ้นอยู่ของที่ว่าขบวนการยุติธรรมจะไปถึงไหนครับ
เราปฏิเสธว่าเราไม่ได้ให้การช่วยเหลือมารขาวให้หลบ
ไม่เคยครับแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เลยครับ
มองว่าเรื่องนี้เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองไหมครับ
มันโยงไปได้ทุกเรื่องนะครับแต่ในนี้ผมคิดว่าให้
ให้เป็นของกระบวนการยุติธรรมดีกว่านะครับ
ทางทางเจ้าผมเชื่อในกระบวนการยุติธรรมผมเชื่อในศักยภาพของตำรวจนะครับ
แล้วก็ทางศาลยุติธรรมครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ไปดูคดีนี้ครับเกิดขึ้นเวลาห้าทุ่มของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ถนนสายปากท่อเตยน้อยระหว่างกิโลเมตรที่ สามถึงสี่ หมู่สองตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองนครนายกนี่ฮะ
โอ้โหช่วงนั้นผมจำได้ผมดูภาพข่าวนี้ทุกวันเลย ใช่

มาจากการที่นายกอบตบางสมบูรณ์เนี่ยนะ
ท่านปัจจุบันเนี่ยไปเปิดโปงทุจริตแพริมน้ำ นะของอดีตนายกอบต บางสมบูรณ์เนี่ย
ก็คือนายนายประสบโชคเนี่ย นะฮะต่อมาตำรวจอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสามคน
จำได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวพอพออ่านไปคุณผู้ชมจะอ๋ออ๋ออ๋อ
นายรัฐพลสุวรรณรัฐหรือบิ๊กกุมารขาวอายุสามสิบห้าปีคนนี้คนยิง
นายภูริวัฒน์นิ่มเรืองหรือว่าออสกุมารดำอายุห้าสิบสองปี
คนขับรถให้คนยิงและเป็นน้องชายนายประสบโชคเนี่ย
และนายธวัชชัยศรีชาญอายุสี่สิบแปดปีทำหน้าที่นะครับ
เอารถที่ใช้ก่อเหตุไปซ่อนอำพลาง
กระทั่งตำรวจจับกลุ่มนายธวัชชัยได้ไม่นานครับ

น้องชายของนายประสบโชคก็เข้ามอบตัว

ไปผูกคอตายอย่างมีเงื่อนงำที่รีสอร์ทที่สวนพึ่งราชบุรีนะ
เออนี่แหละนี่แหละ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ยานกรโทประยูนนะครับ
นายกอบตบางสมบูรณ์คนที่ถูกรอบยิง
โอ้โหพอรู้ข่าวปั๊บ
ว่าตำรวจกองปราบไปจับนายประสบโชค
แถลงข่าวเลยนี่ให้สัมภาษณ์เลย
บอกวันนี้เป็นวันที่กินข้าวอร่อยที่สุดในรอบสิบปี
ที่ผ่านมาเขารู้ว่าใครบงการเขารู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง
ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังทุกฝีก้าวฟังเสียงท่านดูฮะ
พฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่าเขาจะเอาอีกรอบ
เขาจะเอาคราวนี้เอาให้ตายเอาให้ถอนรากถอนโคนนะ
ไปกินข้าวด้วยกันหรือในวง โต๊ะจีนด้วยกัน
เขาก็ถ่ายทอดมาว่าเขาจะจัดการให้หนักกว่านี้

ฝากมาบอกเลย อืมฝากมาบอกเลย
ทำนองนั้นว่าไอ้ครั้งที่แล้วมันเหมือนกับเรียกน้ำย่อยเฉย
เดือนผมทำไมถึงต้องทุบด้วยเหตุผลง่าย
เขายังกินหรูอยู่สบาย
กินหรูอยู่สบายอยากจะไปไหนไปลองไปดูในเฟซบุ๊คเขา
เขาทำตัวแบบไอ้นี่แหละแบบแบบ
คือคือกฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้
วันนี้เกิดขึ้นสิบเดือนนี้ผมดีใจมาก
ผมถือว่าการทำหน้าที่ของตำรวจ
ถือว่าท่านทำหน้าที่ได้ได้ตามที่ท่านพูด
ตำรวจยังสอบสวนนายประสบโชคนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะส่งฝากขังต่อสารตามขั้นตอนวันนี้แหละฮะวัน
นี่แหละครับ นี่ฮะ โอ้โหแถลงข่าว ใหญ่เลยเมื่อวานเรา ดำเนินดำเนิน การ
ทุกคดี นะครับ อย่างตรงไปตรงมา ค่ะ